มาดูอาการของคุณนวัดอิสระไกรสินกันหน่อยค่ะ

ถึงขั้นว่าต้องถ่ายภาพนี้ค่ะถ่ายภาพตัวเอง
ไม่สามารถสื่อสารได้แล้วนะเชื้อลงปอดนะคะ
แล้วที่สำคัญตอนนี้หมอบอกว่าต้องเฝ้าระวังเต็ม

ตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคุณผู้ชมนี่เขาโพสต์ภาพนี้พร้อมกับขึ้นแคปชั่นดูนะคะเย็นสรุปสกัดให้เลยนะแกบอกว่าคือตอนนี้แกไม่สามารถสื่อสารได้แล้วไอ้ค่าตัวเลขต่างๆเนี่ยที่มันสะท้อนว่าอาการของคุณณวัฒน์เป็นยังไงเนี่ยครับ
ค่ามันไม่ค่อยจะสู้ดีนะเพราะเชื้อเนี่ยบางส่วนมันลงปอด
ตอนนี้หมอกำลังเปลี่ยนแผนการรักษามีออกซิเจนตรวจเลือดเอ็กซเรย์ทุกวัน

แล้วแกก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปให้แกด้วยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีค่ะสอบถามผ่านไลน์
เจ้าตัวเปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเสียงพูดแล้วนะ
เหนื่อยมากแต่ใจยังสู้ สองสามวันที่ผ่านมาทานยาต้านเชื้อไปกว่า ห้าสิบ เมตร
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการฉีดวัคซีนต้านโควิดเพราะตั้งใจรอวัคซีนซิโนฟาร์ม
ซึ่งเชื้อที่เจอเป็นเชื้อที่ทำลายปอด
คุณหมอให้พักเยอะและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้ประเด็นสำคัญ
คุณนวัดบอกว่า ตอนนี้เจ็บจนเหนื่อยเจ็บจี๊ด
โควิดไม่ธรรมดาเลยต้องรอวัคซีน
พูดตรงคนฉีดวัคซีนก็ติดคนไม่ฉีดก็ติด
เพราะฉะนั้นแล้วผู้ป่วยโควิดมีหลายระดับ

ผู้ป่วยเกี่ยวกับปอดต้องนอนคว่ำ
ปอดแข็งแรงก็ดูแลตัวเองกันไป

คือออกกำลังกายนิดก็ได้ในบ้านนะคะ

และให้ปอดของท่านแข็งแรงนะฮะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ
ตอนนี้มีวัคซีนอะไรก็ฉีดไปก่อน
แล้วถ้าเกิดเข็มสามมาค่อยบูธภูมิเอานะคะ